คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่มามาปาดหน้ารถฟอร์จูเนอร์
จอดรถครับแล้วคนขับรถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะคือลงจากรถ
ชักปืนออกมาขู่รถฟอร์จูเนอร์นะคะ
นี่คือกลางเมืองนะคะทำกันแบบนี้เลยเนี่ยค่ะภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นี่นะนี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะคะ ต้องเบรกกึ๊กเลย
ใช่ค่ะ ลงมาแล้วมีปืนนี่ไง นี่ไงคะ แล้วเอามาขู่ แล้วลงมา
โอ้โหน่ากลัวมาก จริงค่ะนี่นะคะคือผู้เสียหาย
ชื่อว่านายจักริดนะคะอายุสามสิบเก้าก็คือคนขับรถเก๋งฟอร์จูเนอร์คันนี้ค่ะ
เป็นวิศวกรบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งแถวสาธรณ์ครับ
เขาก็เลยเอาภาพจากกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะคะ
ก็คือเห็นเลยว่าตัวนายจักริดเนี่ยนะเขาก็ขับรถไปตามปกติ
จู่มีรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ของนายธงชัยนรงศักดิ์ขี่ปาดหน้า ครับ
แล้วเบรกขวางหน้าเลยแล้วเบรกแบบกระทันหันด้วยนะ
รถของเขาเนี่ยก็เลยไปชนท้ายรถจักรยานยนต์ของนายทงชัย อ่า
ทงชัยลงมาเลยค่ะชักปืนออกมาแล้วเดินไปหาเลยค่ะ
แต่จังหวะนั้นเนี่ยมีรถเก๋งสีดำของนายภูวนัยกสิภูลผู้ชายที่ใส่เสื้อลายลายอะค่ะ
จะเห็นว่ามีเดินมาหน้ารถเขาอีกคนนึง เขาขับมาจอดด้านข้าง อ่า
แล้วเคาะหน้ารถ แล้วเดินอ้อมมา ต่อย ที่ฝั่งคนขับ นี่นี่คนนี้
อ๋อเหรอ จังหวะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า โชคดีนะคะ ครับ
ที่มีพลเมืองดีนะคะนายประดิษฐ์จันทรา
ขี่รถจักรยานยนต์สีขาวมาจอดแล้วมาช่วยค่ะ
ช่วยระงับเหตุนะคะก็พยายามห้ามอะนะ
ห้ามไม่ให้ยิงปืนห้ามไม่ให้แบบทำร้ายกัน
แล้วก็มีผู้หญิงชุดสีเหลืองวิ่งลงจากรถ
นี่กล้องอีกมุมหนึ่งจะเห็นนี่ แล้วก็มาช่วยห้ามเอาไว้
และภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ แต่น่ากลัวตรงปืนเนี่ยนะ
ถูกต้องมีปืนชักปืนปืนเหน็บเอวอยู่อะแล้วก็ชักปืนออกมาแล้วเนี่ย

นายจักริตบอกว่าตอนที่ตัวเองอยู่ในรถเนี่ยนะคะ
นายทงชัยพยายามจะดึงประตูรถด้วยนะคะ
แล้วก็ใช้ปืนเจาะไปที่หัวด้วยนะคะ

นายภูวนัยก็เข้าไปต่อยที่หน้าเขาหลายรอบเลยนะคะ
อย่างที่บอกว่าโชคดีที่พลเมืองดีมาช่วยอะค่ะ ผมก็คิดว่าไม่น่ามีอะไร สุดท้ายชักปืนกระชากแมกกาซีน จังหวะผมเปิดกระจกอยู่ เอาปืนจ่อหัว ปืนจ่อหัว ถามคำแรก
บอกว่าผมขอโทษ ผมเบรกไม่ทัน มันก็ไม่ไม่สนใจ พยายามเปิดประตู ก็ยื้อแย่งยื้อปืนกันอยู่ ช่วงหนึ่ง

เพราะว่ามันอุจกันนะฮะ

แต่ว่าโอ้โหชักปืนกลางเมือง

ผมว่ามันมัน

ไม่น่าอยู่ยืนอยู่ในสังคมอะ

ที่เขาถูกสองคนนี้มาทำลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

ผู้ชายที่ขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์
กับคนที่ขับรถเก๋งสีดำมาขณะ
มากันพบตำรวจแล้วนะครับท่านผู้ชมครับมาพบตำรวจเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เดี๋ยวลองฟังว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นในมุมนี้นะครับ
นายทงชัยคนขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์นะครับส่วนนายภูวนัยคนขับรถเก๋งสีดำ
เอานายทงชัยก่อนนายทงชัยคนขี่จักรยานยนต์บิ๊กไบท์เนี่ย
เขาให้ข้อมูลอย่างนี้มันจะแย้งกับทางรถคันที่เขาถูกกระทำนะที่เขาบอกนะ
นายทงชัยบอกว่าวันเกิดเหตุกำลังจะเดินทางกลับบ้าน
พอขี่จักรยานยนต์มาถึงตรงหน้าโรงพยาบาลชนประธาน
หลังจากนั้นเขาก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามไปเพราะว่าถูกปาดหน้า
พอไปถึงหน้าเทศบาลปากเกร็ด ตอนนั้นเขายอมรับว่าเขาก็ไปปาดหน้ากลับจริงนะ
เพราะว่าต้องการลงมาจะสอบถามแล้วไม่ได้ชักปืนไปจ่อหัวเขาด้วย
อันนี้เขาบอกอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวลองฟังก่อน
ที่เขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาขับมาแล้วเขาเบรกเสียงดัง
ไม่มีเสียงเบรกเลยเขาขับมาด้วยความเร็วแล้วเขาปาดผมมาอย่างนี้
ผมหยิบปืนออกมาจริงแต่อยู่ข้างเอวอยู่ข้างตัวตรงนี้อะผมไม่ได้ข่มขู่อะไรเขาเลย
แล้วผมก็ไปชี้หน้ามือข้างนี้มือขวาเนี่ยซึ่งผมจับอาวุธผมอยู่ข้างนี้มือซ้าย
ผมชี้หน้าเขาอย่างนี้บอกว่ามึงขับรถอย่างนี้ได้ไงมึงรู้ไหมปาดหน้าผมเนี่ยจะล้ม
เขาถามผมอะไรผมบอกคำขอโทษสักคำยังไม่มีเลย
ต้องถามก่อนใครผิดใครถูกต้องเข้ามาระงับเหตุก่อน
ไม่ใช่อยู่ควักปืนมาขู่แบบนี้มันไม่ใช่นี่คือเหตุการณ์จริง
ผมถึงอยากจะรู้ว่าคลิปหายไปไหนแล้วที่ผมยิงปืนผมยิงจริง
ผมยิงจริงๆถ้าผมไม่ยิงเพราะตอนนั้นช่วงชุลมุนคนเต็มไปหมด ในคลิปถ้าคลิปเต็มๆเห็นจะเห็นเลยช่วงชุลมุนคลิปเต็มจริงคนเต็มไปหมดเลยพอผมยิงไปตึ้งตึ้งทุกคนหยุด
เหตุการณ์หยุด ถามว่าถ้าผมไม่ทำแบบนั้นถ้าเพื่อนถ้าเพื่อนผมโดนยิงล่ะ
อันนี้เขาก็อ้างของเขาอย่างนี้นะส่วนนายภูวนัยนะครับ
ขับรถเก๋งสีดำนะเป็นเพื่อนกับนายทงชัยที่ขี่จักรยานยนต์นะครับ
บอกว่าตัวเขาเนี่ยก็แค่
ตบรถของนายจักริดเบานะครับเพราะอยากถามว่าทำไมถึงมา
ขับรถปาดหน้าเพื่อนเขาแต่นายจักริดนั่นแหละ
เหยียบคันเร่งชนท้ายรถของรถจักรยานยนต์เพื่อนเขาเหมือนพยายามจะหนี
ก็เลยไม่พอใจตอนนั้นก็เลยเดินอ้อมไป
ไปถึงจุดที่นายจักริตเนี่ยนั่งขับรถอยู่แล้วก็เปิดกระจก
ก็เลยต่อยหน้าไปสองสามครั้ง ผมลงไปยืนหน้ารถผมห้ามพี่ใจเย็นเขาทุบกัน ผมผมเคาะไม่ทุบ ยังไม่ทุบครับดูในคลิปได้ครับ
จนรถคันฟอร์จูเนอร์ขับชนผม
ในคลิปเห็นเลยชนผมกระเด็นออกมาเลยแล้วก็ชนมอไซค์ผมถึงทุบรถว่า
มึงชนกูทำไมซึ่งใครก็ไม่รู้ได้ขับเข้ามา
แล้วก็เข้ามาหาผม แต่คือผมไม่รู้ว่าเขา
เข้ามาห้ามหรือว่าเข้ามาทำอะไรใช่ไหมเขาเข้ามาปุ๊บเขามาฟ้าคอผม

คือฟังแล้วเนี่ย แม่
คือต่อให้ปาดกันขนาดไหนเนี่ยถึงขั้นชักปืนออกมากลางถนนกัน
ขี่รถมาแล้วคุณมีปืนหรืออะไรแต่ฝั่งของนายทงชัยที่ชักปืนมา
เขาบอกที่เขาโมโหโมโหอะไรเขาบอกว่ามีอีกคนนึงก็มีปืนใช่ไหม

คนที่มีปืนเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นพลเมืองดีที่
คุณจักริตเขาบอกไปช่วยเขานะช่วยระงับเหตุนะ
นายประดิษฐ์จันทรานะฮะพลเมืองดีคนนี้นะครับ
คนขี่จักรยานยนต์สีขาวแล้วมาช่วยระงับเหตุนะครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นเขาเห็นว่าก็มีการชกต่อยกันเกิดขึ้นกลางถนน
ก็เลยตัดสินใจจอดรถเข้ามาช่วยตรงนี้ฮะเห็นไหม
เขาจอดจักรยานยนต์สีขาวคันนี้

ที่ไปมีเรื่องกับเขาอยู่มีปืน
เขาก็เลยชักปืนออกมาเพื่อป้องกันตัวไว้ก่อน

นี่เขามีปืนง่ายอย่างนี้เลยเหรอนะส่วนที่อ้างว่าตัวเองเป็นตำรวจ
เพราะเห็นว่าอีกฝั่งหันปืนมาทางเขา
เขาก็เลยต้องอ้างตัวเป็นตำรวจไว้ก่อน
ยืนยันว่าที่ลงไปไม่ได้จะไปหาเรื่องกับใคร
แค่จะช่วยไปห้ามสองฝ่ายจะไประงับศึกแค่นั้นเอง
ไม่ห้ามไม่เฉยพอห้ามแล้วเขาหาว่า
ผมบอกเฮ้ยกูมาห้ามผมก็พูดตรงผมมาห้าม

ชักปืนมาผมไม่รู้ความหมายเขาคืออะไร
ผมก็เลยชักของผมออกไปแต่ผมไม่ได้จี้ใครนะ
คือขอปืนเจาะหัวผม ผมก็ไม่รู้จะทำไง
ผมความตายมันอยู่แค่เอื้อม
ผมก็ต้องบอกว่าผมเป็นตำรวจ ทำไมกูห้ามไม่ได้ผมเป็นตำรวจ
เขาก็เลยกลัวก็เลยเอาปืนลงเอาปืนลงเขาก็เลยแยกย้ายผมไม่รู้จักใครสองคนนี้ผมก็ไม่รู้จักไม่ได้มีเรื่องส่วนตัวเขาใช่ไหมล่ะ แต่เขา
ฟักปืนมาฟักปืนหมายความว่าไงใช่ไหมล่ะ

อ้าวนี่ฮะนี่นะคะ
สรุปแบบนี้ค่ะทางตำรวจเนี่ยนะคะแจ้งข้อหากับทุกคนเลยค่ะ

ทุกคนเลยค่ะทั้งสี่คนที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
โดนข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนและความปลอดภัยของผู้อื่นค่ะ
นายทงชัยนรงศักดิ์คนขี่รถจักรยานยนต์คู่กรณีที่ชักปืนขู่

พยายามฆ่าทำร้ายร่างกายพาปืนไปในที่สาธารณะ
มีปืนไว้ในครอบครองยิงปืนซึ่งมีดินระเบิดโดยใช้เหตุในที่สาธารณะ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นขับรถโดยไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนและความปลอดภัยของผู้อื่น

นายภูวนัยกษิภูลเจ้าของรถเก๋งสีดำ
ที่ลงมาตบรถฟอร์จูเนอร์แล้วก็ไปต่อยหน้าเขาเนี่ย
ก็ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ ครับ

นายประดิษฐ์จันทราคนขี่รถจักรยานยนต์สีขาวที่ไปช่วยระงับเหตุ

ก็โดนแจ้งข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองและพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะค่ะครับ

ผมยิ่งไม่กล้าไปมีเรื่องกับใครที่ไหนอะไรยังไงทั้งสิ้น
อย่ามีค่ะอย่ามีเรื่องกับใครค่ะ